สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองคนนะคะขวัญแล้วก็เชอรี่จ้า ใช่ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกเที่ยงนี้บอกเลยต่อให้กรุงเทพร้อนแค่ไหน
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้อนยิ่งกว่านะคะเพราะว่าอะไร
ดราม่าทะลุกองหิมะมาเลยคุณ ขนาดนั้นเลยนะคุณ
จิรายุนะคะแล้วก็โฟมหวานใจตัว
แล้วก็มันมีจังหวะหนึ่งที่โฟมหวานใจเจมส์จีรายุเนี่ย
โผล่ติดมาด้วยอยู่ทางด้านหลังนะคุณ
อะไรจะดราม่าขนาดนั้นรวมไปถึงคอมเมนต์ว่าโฟมเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลย
ไม่ว่าจะเป็นอยากเปิดตัวแล้วสิถึงได้โผล่ออกมา ขนาดนั้น
แบบนี้ก็ไม่ต้องปฏิเสธแล้วนะว่าอยากจะดัง
แล้วบางคนนะแขวะแรงคุณผู้ชมขาบอกว่าโฟมเนี่ยก็คืออีกา

ที่ว่านี่คืออีกาฝากในฝูงหงว่าอย่างนี้

จริงแล้วคือมีเยอะมากนะคะถ้อยคำที่ไม่สุภาพก็เยอะ
บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์เขาเรียกว่าปลิง
แรงกว่านั้นคือสัมภเวษี

งานนี้ค่ะคุณค่ะด้วยความมันแรงเกินก็มีคนออกมาปรามนะ
ปรามกันเองเนี่ยชาวเน็ตด้วยกันเองบอกว่ามันเกินไปน้อย
ไปว่าอะไรเขาขนาดนั้นเลยเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
แต้วเองก็เลยลบคลิปดังกล่าวด้วยความว่าดราม่าเกินไปนะคะ
ล่าสุดค่ะเจมส์จิก็ออกมาแก้ลำด้วยการโพสต์รูปครู

เป็นคำคมเท่คุณก๊อฟเข้ามาว่างั้น
ความคิดในแง่ลบไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมาได้
เรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลากับมันนะคะ
แต่ที่ล่าสุดของล่าสุดเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะจุดนี้นะคะ
ลงรูปกันไปเห็นว่าเป็นการเดินกันแบบครบแก๊งนะคะ
แต่ว่าตอนนี้พี่ต้นพี่อาจอยู่สลับตำแหน่งไปนิดนึง

คู่แต้วกับอเล็กใช่ไหมพี่ต้นไปอยู่ฝั่งเจมส์จิ

ที่วงกลมอยู่นี่ก็คือคุณโฟมนั่นเองนะคะ
แต่เท่าที่ไปเช็คกระแสคอมเมนต์ในอินสตราแกรมนะฮะ

แล้วก็บอกว่าเจมส์จิทำอย่างนี้รักเจมส์จิมากขึ้นไปอีก
เพราะว่าอะไรแฟนตัวเองโดนกระหน่ำด่าแบบนี้ออกมาปกป้องนะคะ
แล้วก็เปิดโอกาสเขาเรียกว่าอะไรนะให้เกียรติผู้หญิง
ไหนก็เปิดตัวไปเลยละกันถ้าใครจะด่าก็ให้แสดงชัดเจนนะคะ
ตอนนี้เจมส์เนี่ยปกป้องโฟมอยู่ลงรูปให้ไปรู้รู้กันไปเลย
แล้วก็หลายคนบอกว่าครั้งหน้าขอลงรูปคู่ไปเลย
ให้คนที่ด่าเนี่ยดิ้นตายคาจอไปเลยนะคะ
ไม่ใช่มีแค่คนไม่สนับสนุนไอ้คนสนับสนุนก็มี
ถ้ายังไงก็เป็นห่วงเจมส์จีจริงแล้วก็คุณน้องโฟมด้วยนะคะ
อ่านคอมเมนต์แต่คอมเมนต์ดีๆแล้วกันเนาะใช่